ช่วงนี้มาดูความเคลื่อนไหวทางการเมืองกันหน่อยนะครับ
วันนี้ต้องจับตาไปที่ผู้ตรวจการแผ่นดินครับ
ที่จะมีการเตรียมพิจารณาคำร้องให้เลือกตั้งครั้งนี้เป็นโมคะหรือไม่ครับ
ขณะที่นายธนทรเดินทางกลับจากต่างประเทศแล้ว

กันเป็นซุปตาเนี่ยบอกว่ามั่นใจว่าจะชี้แจงกับกรกตได้นะครับ
อันนี้เป็นบรรยากาศการต้อนรับนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
เดินทางกลับมาถึงประเทศไทยที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมิเมื่อคืนครับ
คักนะเพราะว่ามีกลุ่มผู้สนับสนุนเนี่ย
รวมตัวกันที่ประตูเจ็ดถือป้ายข้อความถือดอกไม้ให้กำลังใจพร้อมตะโกน
ธนทรสู้แล้วก็ชูสามนิ้วด้วยนะครับ

แน่นมากมีเสียงกรี๊ดด้วยนะตอนไปไปรับกันเนี่ยนะฮะ
คุณธนทรให้สัมภาษณ์กับสื่อนะฮะทันทีที่เดินทางไปถึงก็บอกว่า
จากการที่ถูกตั้งข้อกล่าวหาการกระทำขัดรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบแปด
หลังถูกร้องเรียนว่าถือหุ้นในบริษัทวีลักษณ์มีเดียจำกัด
ซึ่งประกอบธุรกิจสื่อเข้าข่ายขาดคุณสมบัติในการลงสมัครรับเลือกตั้ง
ก็บอกว่ามั่นใจในความบริสุทธิ์ใจนะครับ
เชื่อว่าชี้แจงข้อกล่าวหาได้ทั้งหมด
โดยจะไม่โดนใบส้มจากกรกต.
โดยคาดว่าจะชี้แจงในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้ครับ พวกเราทุกคนต้องให้กำลังใจคือผมต้องบอกอย่างนี้มีเจ้าหน้าที่กกตเยอะแยะไปหมดที่มีความหวังดีต่อประเทศมีเจ้าหน้าที่กกตเยอะแยะไปหมดที่ต้องการเห็นประเทศเดินไปข้างหน้าและตระหนักดีถึงความสำคัญของการทำหน้าที่อย่างเที่ยง
ธรรมของกกตนะครับให้กำลังใจเจ้าหน้าที่เหล่านั้นหวังว่ากกตจะมองเห็นว่าการทำงานที่บริสุทธิ์ของกกตจะนำประเทศไปสู่ทางออกได้
แต่ถ้ากรกตทำงานอย่างไม่บริสุทธิ์ไม่ยุติธรรม
แล้วสร้างข้อกังขาให้กับประชาชนในการทำงานของกกตเมื่อไหร่
นั่นจะนำไปสู่ ความวุ่นวาย
เพราะประชาชนตั้งความหวังกับการเลือกตั้งครั้งนี้ไว้มาก
คนที่บอกว่าผมกลับมาไม่ทันไม่มีใครมีหลักฐานเลยนะ
ว่าตอนบ่ายวันนั้นผมอยู่ที่ไหน เปิดแล้ว
ทุกคนที่บอกว่าผมเดินทางกลับมาไม่ทันหรืออยู่บุรีรำต่อเนี่ยไม่มีใครมีหลักฐาน
ซึ่งถ้าผมเดินรณรงค์หาเสียงอยู่ที่บุรีรัมย์จริงๆในช่วงบ่าย
ต้องมีรูปภาพหลุดออกมาสักรูปบ้างแล้ว

ผมก็ยังยืนยันว่าทุกอย่างเป็นไปที่
เป็นไปตามกระบวนการที่เราชี้แจงนะครับ

ด้านของนายแสวงบุญมีครับรองเลขาธิการกรกต.
ก็เชื่อว่านายธนทรจะรักษาสิทธิ์ในการเข้าให้ปากคำ
เพื่อชี้แจงกรณีการถือหุ้นกับกรกตส่วนจะนำไปสู่การตัดสิทธิ์
แล้วก็ยุบพักหรือเปล่านั้นเนี่ยยังไม่ขอให้ความคิดเห็น
เพราะว่าเบื้องต้นต้องพิจารณาก่อนว่าขัดต่อกฎหมายหรือไม่
ถ้ามีการฝ่าฝืนกฎหมายเกี่ยวกับการเลือกตั้งและพรรคการเมือง
เป็นอำนาจของกรกตที่จะดำเนินการสืบสวนและไต่สวน
ส่วนเมื่อได้ข้อเท็จจริงยังไงก็ต้องเอามาปรับว่า
มันเข้ากับหลักกฎหมายบทบัญญัติมาตราใด
โดยเราต้องวินิจฉัยกฎหมายด้วยเมื่อมีข้อเท็จจริงก่อน
ตอนนี้ณวันนี้ยังไม่ทราบว่าข้อเท็จจริงที่
หัวหน้าพรรคอนาคตใหม่เนี่ย ว่า จะฝ่าฝืนหรือจะจะมีคุณสมบัติหรือไม่เนี่ย
ตอนนี้ยังไม่มีใครทราบอย่างตอนนี้ยังไม่นี้ยังไม่มีใครทราบ
ถ้าเกิดคุณธนทรเขาชี้แจงได้ เขาก็ไม่ผิดอะไร
เอาอย่างนี้ก่อนนะครับส่วนว่าถ้าเกิด ข้อเท็จจริงว่า
อาจจะเข้าข่ายก็มาดูว่ากฎหมายทำได้ให้ทำได้มากแค่ไหนครับ ถ้ามีการฝ่าฝืนกฎ
รองเลขาธิการกรกตก็ยังยืนยันด้วยนะคะที่หลายคนเป็นกังวลบอกว่าอืม
ตกลง เก้า พฤษภาคมนี้เราจะได้รู้ผลการเลือกตั้งจริง จัง ๆ หรือยัง
เขายืนยันค่ะว่าประกาศแน่นอนประกาศได้แน่นอน
แล้วไอ้ประเด็นเรื่องวิธีการคำนวณสอสอบัญชีรายชื่อล่ะ
ยื่นให้สารรัฐธรรมนูลสารรัฐธรรมนูลเขาก็ตีกลับมาบอกกรกตทำหน้าที่ก่อนไหม
มันไม่เข้าข่ายที่ต้องยื่นให้สารพิจารณา
กรกตเขาก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวจะมีการคำนวณโดยคำนึงถึงรัฐธรรมนูลและกฎหมายลูก
ว่าด้วยการเลือกตั้งสสและวิธีที่กรรมการร่างรัฐธรรมนูล
กรทเขาเสนอเอาไว้เมื่อสองปีที่แล้วนั่นแหละ
หลังจากที่มีการประกาศผลการเลือกตั้งแล้ว
ทุกคนย่อมมีสิทธิ์ในการยื่นสารรัฐธรรมนูลพิจารณาได้ในภายหลังค่ะ
ทีนี้จากประเด็นเรื่องของนายธนทรที่ถือหุ้นบริษัทสื่อใช่ไหมคะ
คนที่เป็นคนสอบสวนกรณีนี้เนี่ยคือพลตำรวจโทยุทธนาไทยภักดี
เป็นหนึ่งในประธานอนุกรรมการกรกตค่ะ
ไม่มีข่าวออกมาบอกว่าเขาประกาศลาออกจากตำแหน่ง
เขาบอกว่าเบื้องต้นไม่ขอพูดถึงประเด็นนี้
เพราะไม่อยากให้เกิดความขัดแย้งในหน่วยงาน
แต่ส่วนตัวพลตำรวจโทยุทธนาบอกว่า
ยังคงทำงานเป็นประธานอนุกรรมการการเลือกตั้งอยู่
และในอนาคตก็อาจจะเปลี่ยนใจไม่ออกก็ได้
เพราะตอนนี้แนวทางการพิจารณาเรื่องดังกล่าว
กรกตเองก็มีการทบทวนในประเด็นที่ตัวเองได้โต้แย้งไปแล้ว

ส่วนนายรักษาเกชาแฉฉายเลขาธิการสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน
ก็บอกว่าวันนี้จะมีการจัดประชุมนัดพิเศษ
เพื่อพิจารณาคำร้องของนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะ

ยื่นคำร้องขอให้พิจารณาการคำนวณสอสอบัญชีรายชื่อ
ว่ามันขัดแย้งต่อรัฐธรรมนูลหรือเปล่า
รวมถึงขอให้มีการพิจารณาด้วยว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะเป็นโมคะหรือไม่
ซึ่งในวันนี้ค่ะผู้ตรวจการแผ่นดินจะหารือกันจนมีมติออกมา
ว่าจะยื่นสารรัฐธรรมนูลหรือสารปกครองในการพิจารณาต่อไปหรือเปล่าค่ะ
เพราะว่าผู้ตรวจการแผ่นดินก็ ตระหนักถึงเรื่องนี้เรื่องเรื่องเงื่อนเวลา
แต่เพราะฉะนั้นก็เลยปกติเราจะประชุม ทุก สองสัปดาห์ของวันอังคารอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับพรุ่งนี้นะครับที่ผู้จัดการแผ่นดินทุกท่านเนี่ยจะมีการประชุมหารือร่วมกัน
นะครับในช่วงเช้านะครับแล้วก็ผลการประชุมออกมาอย่างไรก็เดี๋ยวจะได้แถลงให้ท่านทั้งหลายได้ทราบ
ที่ปปชได้มีการออกมาเปิดเผยบัญชีรายการทรัพย์สินหนี้สิน
ของสี่อดีตรัฐมนตรีที่ลาออกไป นะฮะจากตำแหน่งเนี่ยตั้งแต่ สามสิบ มกราคมที่ผ่านมา
เพื่อไปลงการเมืองสังกัดพักพลังประชารัฐเนี่ย
นายสนทิรัฐสนทิจิระวงนะครับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
มีทรัพย์สินมากกว่าหนี้สินรวมหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ล้านบาททรัพย์สินเพิ่มขึ้นสามสิบเอ็ดล้านบาท
หลังจากเข้ารับตำแหน่งนะครับ นายอุตมะสาวนายนอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม
ทรัพย์สินมากกว่าหนี้สินโดยมีทรัพย์สินสองร้อยยี่สิบล้านบาท
มีหนี้สินสองล้านแปดแสนบาททรัพย์สินเพิ่มขึ้นสิบสามล้านบาท

ขณะที่ทางด้านของนายกอบศักดิ์ภูตระกูลนะครับอดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
มีทรัพย์สินมากกว่าหนี้สินโดยมีทรัพย์สินกว่ายี่สิบล้านบาท
สินห้าล้านทรัพย์สินลดลงจากเดิมเกือบสามล้านบาทครับ
และนายสุวิทย์เมสินทรีย์นะครับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
มีทรัพย์สินมากกว่าหนี้สิน แปดสิบหก ล้านบาท
โดยมีทรัพย์สินมากกว่าหนี้สินเพียงสิบบาท
แล้วก็ทรัพย์สินนั้นลดลงกว่า สี่ ล้านบาทหลังจากที่รับตำแหน่งแล้วก็ลาออกไป
อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ออกมาจากทางด้านของฝั่งปปชนะครับ